คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูสถานศึกษาอีกหนึ่งแห่งด้วยกัน
ซึ่งถือว่าช่วยเหลือเด็กอย่างต่อเนื่องนะครับ
โรงเรียนแห่งนี้ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ว่าเป็นสถานศึกษาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับเงินอุดหนุนทางการศึกษาก็ตาม
แต่ว่าที่ผ่านมาสถานศึกษาแห่งนี้ก็ทำหน้าที่ในการอบรมบ่มเพาะให้ความรู้แก่เด็กๆอย่างต่อเนื่อง
และทำเต็มที่เต็มความสามารถเท่าที่สามารถจะทำได้
ที่สำคัญคือไม่ลืมที่จะให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์รากเหง้า
และความเป็นมาของพวกเขาเองด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานสิทธิการศึกษาเด็กชายขอบตอนที่สองครับ
เสียงเพลงชาติไทยยังคงดังทุกเช้ากลางป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
ชุมชนเล็กๆที่อยู่ห่างไกล
ความเจริญ โรงเรียนเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวเด็กชาติพันธุ์กะเหรี่ยงกลุ่มนี้
ด้วยความหวังที่ถูกปลูกฝังมาว่า
การศึกษาจะเป็นรากฐานของการพัฒนาคุณภาพชีวิตพวกเขาได้ในอนาคต
ศูนย์การเรียนชุมชนศรีสุวรรณเสน่ห์พ่อง วิถีกะเหรี่ยงทุ่งใหญ่นเรศวร
ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเสน่พ่อง ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี
เปิดทำการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
เพื่อรองรับเด็กที่เรียนจบป หก แต่ขาดโอกาสเรียนต่อ
เพราะขาดทุนทรัพย์และการเดินทางไปโรงเรียนในอำเภอสังขละบุรี
ที่มีระยะทางขึ้นเขาไปกลับเกือบ สี่สิบ กิโลเมตร
ไม่เพียงแต่จะเรียนตามหลักสูตรที่กระทรวงศึกษากำหนด
แม้จะไม่ได้เงินอุดหนุนทางการศึกษา
แต่เด็กๆยังได้เรียนหลักสูตรวิถีชุมชนกะเหรี่ยง
ที่บูรณาการขึ้นมาในการเรียนการสอน
ควบคู่กับหลักสูตรปกติอีกด้วย
สิ่งต่างๆที่เป็น วัฒนธรรมของเรา
ถ้าเราไม่ก่อตั้งศูนย์การเรียนอย่างเนี้ย
ความเป็น ชาติกะเหรี่ยงความเป็นกะเหรี่ยงสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเครื่องแต่งกาย
สุภชัยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามบอกว่า
มีความสุขที่ได้เรียนในสิ่งที่อยากรู้
โดยเฉพาะการจักษานหรือทอผ้า
ที่จะมีปราชญ์ชุมชนมาคอยสอน

และเป็นอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติภัณฑ์กะเรียง

ที่ ข้างนอกนี่ผมเห็นว่า
แต่ที่นี่ก็ดูว่าได้เรียนทั่วถึงครับ

ไป ทั้งการหาผัก
การจัดสานการทอผ้า
การทำบุญไปทำบุญที่วัด
ทุกวันพระก็เป็น เป็นการสอนของโรงเรียนเราครับ ก็ดูว่าเป็นสนุก
แม้จะขาดโอกาสในการเข้าถึงสิทธิด้านการศึกษา
ส่งผลต่อเรื่องอุปกรณ์การเรียนการสอนตำราเรียน
เพราะไม่ได้รับเงินอุดหนุนรายหัวจากภาครัฐ
แต่ที่นี่ยังคงดำเนินการเรียนการสอนมาตลอด สาม ปี
ด้วยเงินบริจาคของชุมชนและกลุ่มจิตอาสา
อาหารแต่ละมื้อคือสิ่งที่หาได้จากในป่าชุมชน
หล่อเลี้ยงลูกหลานชาวกะเรียงจากรุ่นสู่รุ่น

ก็คือทำยังไงให้รู้ว่าการที่งบประมาณไม่เข้ามาเนี่ย
จะสามารถทำยังไงให้เด็กสามารถอยู่รอดได้
ก็เลยคือเรื่องของอาหารกลางวันก็เลย ปรับรูปแบบการเรียนการสอน
ให้เด็กเนี่ยสามารถหาอาหารที่อยู่ในชุมชนได้ด้วยตัวเอง

แม้วันนี้เด็กชายขอบกลุ่มนี้
จะยังไม่รู้ชะตากรรมของพวกเขาในอนาคต

จะมีงานทำมีรายได้กลับมาเลี้ยงครอบครัว
หรือพึ่งพาตัวเองได้หรือไม่
แต่เพราะนโยบายรัฐและสังคมได้กำหนดและตอกย้ำเสมอ
ว่าการศึกษาคือสิ่งสำคัญ
และจำเป็นที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จในอนาคต
เด็กและผู้ปกครองในชุมชนเสน่พ่องแห่งนี้
จึงได้แต่รอคอยความหวังที่จะได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจัง
นันทพร ธวระ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน